คุณผู้ชมถ้าหากว่าสัตว์เลี้ยงสันรักของเราดื้อและสน

ข้างซ้ายตรงใจของเธอ ใครกันที่ทำให้ฉันรักใครกันที่มาอยู่ในความฝันคนที่ โอ้ เป็นไง

นี่นี่ไม้แขวนเสื้อ
เงื้อมือมาแล้ว น้องอ้อนแล้วเอาแม่บอกไม่ตีก็ได้ ยกมือขอโทษ
แต่คราวหลังนะอย่าทำแบบนี้อีกนะ
อย่าทำผิดอย่าทำพลาดอย่าไปสนกัดเข้าของเสียหายนะ

เออ นั่นดิ แต่เจอแบบ ใครจะทำลง
เจอลูกอ้อนแบบนี้แม่ก็ใจอ่อนล่ะจ้า
เอามาให้ดูกันนะเป็นความน่ารัก
ที่ตีก็เพราะรักนะแต่ที่อ้อนก็เพราะรักอีกเหมือนกัน
ดิฉันว่าทุกคนที่เลี้ยงเนี่ยรู้ดี
บางทีมันสนอะง้างมือแล้วนะ
ถูกแต่ก็ อย่าทำนะลูก